ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
เกิดเหตุเมื่อต้นปีที่แล้ว

แต่ว่าล่าสุดสารอุทธรณ์ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต

หากจำไม่ได้ผมก็จะเล่าให้ฟังนิดหน่อย
มีคลิปด้วย เพราะว่าคดีนี้
เป็นคดีที่ผมกับคุณนิวก็มีพูด
มีคลิปวีดีโอเห็นถึงความโหดร้าย
นักศึกษามสวประสานมิตร
กำลังถือโทรศัพท์มือถือยี่ห้อไอโฟนราคาสองสามหมื่น ค่ะ
จำเลยก็ คือไอ้ ตั้มเนี่ย แทงล้มโดยไม่สนใจก็วิ่งไปขึ้น สองหมื่นหก ค่ะ

เมื่อวานนี้นะสารอาญารัชดาอ่านคำพิพากษาของสารอุทธรณ์นะฮะ
ในคดีที่นายตั้มจำเลยที่๑
และนายสุพัฒน์หรือเอ็กซ์จำเลยที่๒
เป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
เพื่อเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ที่ตนกระทำความผิด
ทรัพย์นะมีอาวุธติดตัวในเวลากลางคืนเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยใช้ยานพาหนะร่วมกันพกพาอาวุธมีด ทีนี้ประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ย คุณนิวครับ ค่ะ
สารชั้นต้นตัดสินไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นสารอุทธรณ์ นะฮะ ค่ะ
สารชั้นต้นตัดสินประหารชีวิต
สารอุทธรณ์เมื่อวานนี้ ลดโทษเหลือตลอดชีวิต
เราลองมาดูคำพิพากษาสั้นสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
โดยสารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต

สองในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ตามมาตรา สองแปดเก้า วงเล็บเจ็ด ซึ่งเป็นบทหนักสุด
และเมื่อพิจารณาถึงพฤติการแล้วจำเลยก่อเหตุร้ายแรง
มีประวัติการก่ออาทยากรรมหลายครั้ง
ยากแก่การปรับปรุงแก้ไขนิสัย
และคำสารภาพเกิดจากการจำนวนต่อพยานหลักฐาน
จึงไม่มีเหตุลดโทษให้ประหารชีวิตสถานเดียว
ท่านผู้ชมครับการประหารชีวิตเนี่ย
สารชั้นต้นเนี่ยได้ดูถึงว่าจำนวนต่อหลักฐาน

ก็มีหลักฐานต่างที่เป็นประจักษ์พยาน

เห็นชัดเลยก็คือแม้คำสารภาพก็มีประโยชน์เพราะอะไร
ก็แทงไปซะอย่างนั้นเห็นอยู่แล้ว
สารเลยใช้สารชั้นต้นเลยใช้คำว่าจำนวนต่อพยานหลักฐาน

ทีนี้ไปดูประวัติ
ประวัติในตั้มนี่ก็ก่อเหตุอาชญากรรมมาหลายครั้งหลายคา
สารชั้นต้นบอกว่ายากแก่การปรับปรุงแก้ไขนิสัย

การปิดซ้ำซากการที่จะให้แก้ตัวเนี่ย
เพื่อปรับปรุงนิสัยเนี่ยแก้ไขนิสัยก็คงจะลำบากเพราะว่า

ทีนี้มาดูคำพิพากษาของสารอุทธรณ์
ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ลงไว้
สารอุทธรพิพากษาโดยการตรวจสำนวนประชุมหาลือกันแล้ว
ตามพยานหลักฐานที่จดนำสืบนะฮะ
จำเลยทั้งสองเนี่ยอุทธรณ์ขอให้ลดโทษ

จำเลยทั้งสองแม้ว่าสิ่งที่จำเลยทั้งสองกระทำเป็นเรื่องร้ายแรง
เป็นภัยต่อสังคมทั้งยังมีประวัติถูกดำเนินคดี
โดยคดีเป็นคดียาเสพติดที่เคยถูกดำเนินคดีมาก่อน
สารพิจารณาแล้วคดีนี้จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพโดยละเอียด
ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าพนักงานตำรวจ

แสดงว่ารู้สึกถึงความผิด
จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพทั้งชั้นจับกลุ่มชั้นสอบสวนชั้นพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ

จึงพิพากษาแก้ให้ลดโทษจำเลยทั้งสองลงกึ่งหนึ่ง

เพราะฉะนั้นจากสารชั้นต้นที่ประหารชีวิตสถานเดียว
กลายมาเป็นตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
ใช่ โดยมีความคิดเห็นของสารชั้นต้นกับสารอุทธรณ์แตกต่างกัน
คือสารชั้นต้นท่านเห็นว่าแหม่แยกแต่การปรับปรุงนิสัย
แล้วก็จำนวนต่อหลักฐานแล้วก็ไม่มีเหตุลดโทษ

บอกว่ามีประโยชน์นะฮะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้า
พนักงานตำรวจยอมรับผ่านสื่อมวลชนแสดงถึงความรู้สึกผิด
จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพทั้งชั้นจับกลุ่มสอบสวนพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ

ก็ขอลดก็สารก็อุทธรณ์ก็ลดให้จากประหารชีวิตเหลือ

ในตั้มใช้เวลาไอ้ตั้มเนี่ย
จะใช้เวลาอยู่กี่ปีในคุกถึงออกมา

ใบแดงก็คือความผิดซ้ำซาก
เคยกระทำความผิดมาแล้วก็ทำความผิดอีกนะฮะ

กรมราชธรรมเขาจะจัดให้เป็นชั้นเลวมาก
ชั้นเร็วมากคือชั้นของพวกที่เคยทำผิดแล้วกลับมาติดคุกใหม่
แต่ถามว่ารู้สึกไหม
อย่างนี้เราไปดูดีกว่าว่า
หากโทษประหารชีวิต กี่ปีออก
ตลอดชีวิตกี่ปีออก

ก็มีหลายคนที่ได้รับโทษประหารชีวิต

ผู้พันตึงไงที่ยังออกมาเลย
นั่นคดีที่ฆ่าพ่อเมืองยังได้ออกมาเลย
ถามว่าออกไม่ได้เหรอประหารชีวิตออกได้
มันยังมีเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างที่ประเทศไทยไม่ตัดสินประหารชีวิตด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเบรกถัดไปเนี่ยแหม ในตั้มเนี่ยต้องใช้เวลากี่ปี ตลอดชีวิตกี่
ครับ ครับ จะได้ออกมาใช้ ชีวิตนะสักครู่เดียวตีแสกหน้ากันค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณนิวครับเบรก ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงคำพิพากษานะครับของศาลชั้นต้น ค่ะ
แล้วก็สารอุทธรณ์ของคดีไอ้ตั้มชิงไอโฟน
ทีนี้สารชั้นต้นประหารชีวิต ค่ะ
อุทธรณ์ตลอดชีวิตลดโทษประหารชีวิตหรือตลอดชีวิต
คุณว่านะ ประหารชีวิตกับตลอดชีวิตเนี่ยชื่อฟังดูก็เข่าสุดแล้ว
แต่คุณเคยเห็นไหมว่าคนมีโทษประหารชีวิตเนี่ยก็ออกมาได้นะ
เร็วด้วยนะคะบางทีติดคุกไม่กี่ปีเลย

เออนะ ทีนี้เขาเข้าใจแล้วครับว่าสิบกว่าปีนี่มันไม่ใช่น้อย
แต่ว่าเอาละพูดเพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมว่า
ประหารชีวิตกับตลอดชีวิตเนี่ยจะเดินออกมาได้อีกอย่างไร

กรณีของไอ้ตั้มเนี่ยมันได้ใบแดงใบแดงก็คือผิดซ้ำซาก
เข้าไปปุ๊บกรมราชธรรมก็ให้ชั้นเร็วมาก

ผมพูดให้ฟังเรื่องนี้ผมก็เคยแจงไปหน่อยหนึ่งแล้ว
เอาละเอาดูตรงนี้ก่อนครับประหารชีวิต

คุณนิวครับท่านผู้ชมครับจะลดเหลือตลอดชีวิต
ซึ่งหมายความว่าไม่มีตัวเลขปี
มีชีวิต ยาวเท่าไหร่ก็ติดไปเท่านั้น ค่ะ อา
แต่ถ้าประหารเนี่ยเมื่ออภัยโทษลดเหลือตลอดชีวิต
แล้วถ้าเกิดสารอุทธรณ์อย่างกรณีไอ้ตั้มเนี่ย
ลงตลอดชีวิตล่ะจะได้ลดโทษเท่าไหร่
ตลอดชีวิตเนี่ยเมื่อมีอภัยโทษขึ้นมา

อืม จาก ตลอด ชีวิตพูดง่ายว่า จากไม่มีตัวเลขเนี่ย
เริ่มมีตัวเลขละห้าสิบปี
และพร้อมกันในอภัยครั้งเดียวกันเนี่ย
ก็จะลดโทษตามลำดับชั้นด้วย
คุณเข้าไปเนี่ยกว่าจะไต่ชั้นเนี่ย

ค่ะเริ่มจาก เร็วมาก เมื่อ ฉันเลวมากเนี่ย

เดือนก็จะกลายเป็นชั้นกลาง

กรณีชั้นกลางชั้นเลวชั้นเลวมากเนี่ย

ถูกไหมครับเพราะทุกหกเดือน

ลักวิ่งลาวยักทรัพย์

เขาจะลดให้ตามลำดับชั้นตามนี้

ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะหนึ่งในสี่

ในกรณีของไอ้ตั้ม

ความหมายก็คือว่าเขาเขยิบไปให้อีกชั้นหนึ่ง

ไอ้ตั้มมันจะได้หนึ่งในห้า ตามความผิดที่
ทีนี้ถ้าไอ้ตั้มเป็นคนดีเข้าไปแล้วปรับปรุงนิสัย
ขึ้นไปถึงชั้นเยี่ยมหรือชั้นดีมากซึ่งมีส่วนลดชั้นดี

ทีนี้ไอ้ตั้มในกรณีนี้หนึ่งในห้าก็แสดงว่า
ปีลดปี ห้าสิบ ปีลดกี่ปี?
ใช่ครับก็ห้าสิบปีก็ลดสิบปีไง
ง่ายนะไม่เห็นจะยาก
ครั้งแรกเนี่ยการมีอภัยครั้งแรกเนี่ยครั้งที่หนึ่งเนี่ย

นอกจากลดตลอดชีวิตเหลือห้าสิบปีแล้วยังลบอีกสิบปี
ก็พูดง่ายมาตั้งต้นที่ สี่สิบ ปี
คือแทนที่จะประหารชีวิตได้รับอภัยโทษลงมา

ครับเพราะว่าสารลงว่าตลอดชีวิต
เมื่อลงตลอดชีวิตเนี่ยก็จะลดให้เป็นห้าสิบปี
พร้อมกับลำดับชั้นที่ไอ้ตั้มอยู่ณขณะนั้น
แล้วมีอภัยพอดีไอ้ตั้มก็ได้หนึ่งในสี่
ก็ได้หนึ่งในห้าแทนที่จะได้หนึ่งในสี่
เนื่องจากเป็นคดีฆ่าผิดต่อชีวิต

ก็แสดงว่าห้าสิบปีลดสิบปี

ก็ติดคุกดีมากแล้วดีมากคนอื่นจะได้หนี

ก็แสดงว่า สี่สิบ ปีลดกี่ปี?

ก็เหลือสามสิบแล้วนะ

ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีอภัยเมื่อไหร่
แต่การอภัยเนี่ยครั้งที่สองเนี่ย
ในระยะเวลาตั้งแต่ปี ห้าสิบ ถึง หกสิบ เนี่ย
มีโดยเฉลี่ยแล้ว สองถึงสาม ปีต่อครั้ง
ดังนั้นก็แสดงว่าสิบปีเนี่ย

ดังนั้นในระยะเวลาสิบปีเนี่ย

นี่ขนาดว่าไปเฉลี่ยสองปีครั้งสี่ปี

ค่ะอุ๊ยมันครึ่งชีวิตนะคะ

แล้วเพราะถ้าไอ้ตั้มเนี่ย

ไอ้ตั้มได้หนึ่งในสามก็แสดงว่าสามสิบปี

แล้วยี่สิบปี ไอ้ตั้มคงชั้นเยี่ยมไว้อย่างนี้

ดังนั้นสามถ้ายี่สิบเนี่ย

ประจวบเหมาะกับไอ้ตั้มเนี่ยติดมาแล้วแปดถึงเก้าปีออกเลยนะครับ

ตั้มก็มีโอกาสออกที่จังหวะดีที่สุด

หมายความว่าเมื่อเข้าไปในคุกแล้ว

ถ้ามีโอกาสออกภายในสิบปีนะครับ
ภายในสิบปีไอ้ต้อมอาจจะออกมา
ก่อคดีหรือเปล่าเราไม่ทราบ

อภัยโทษนั้นถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณ

นักโทษทุกคนก็คงหวังตรงนี้แหละครับ

ช่วงหน้ายังมีเรื่องให้ตีแสกหน้า

เรื่องในเอ็มนายเอ็มชัยชนะ
ที่ซ้อมแฟนสาวจนหน้าตาบวมปูด

วันนี้มีเรื่องเพิ่มอีกแล้ว
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตารองพบตล.

ก็บอกว่ามีผู้เสียหายที่ไปสมัครเรียน

นายเอ็มเนี่ยการสมัครเรียนก็คือเรียนฟอริก
ถามว่าฟอเล็กคืออะไร
แต่ก่อนที่ผมจะอธิบายฟอเรคนะ
ก็บอกว่ามีคนไปสมัครเรียนคอร์สกับนายเอ็มชัยชนะ
มีการโอนเงินมีคลิปที่แสดงมีเฟซบุ๊ก
ติดตามกว่าหมื่นลายเมื่อเห็นมีผลสำเร็จการเทรดหุ้น
ก็เลยเห็นว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะ
ก็เลยเอาเงินไปจ่ายในเอ็มหมื่นห้าพันบาท
ในการเรียนคอร์สนะฮะ
โดยทั้งหมดเป็นผู้เสียหายอยู่สองลักษณะ
คือกลุ่มที่สมัครเรียนอย่างเดียวกับกลุ่มที่สมัครเรียน
แล้วฝากลงทุนด้วยนะฮะ
จริงแล้วนายพลตำรวจเอกวิราชัยเปิดเผยว่า

พบว่าไม่มีความเลี้ยวรู้เชี่ยวชาญเรื่องการเทรดหุ้น
แล้วจากการสอบแบบปากคำแฟนสาว
พบว่าเหตุที่ทำร้ายเกิดขึ้นจากการทำกบเกลื่อนปัญหานี้ด้วย
เพราะว่ามีการระดมเงินมาลงทุนเข้าข่ายลักษณะการช่อกงประชาชน

เรามองอะไรง่ายเกินไป

มีกิเลสมีตัญหาก็อยากจะได้ความรวย
ก็คือสิ่งที่เขาโฆษณาว่าอยากเรียนรู้มาอยากเรียนรู้มาเรียนนะ
เพราะมันเป็นตลาดสกุลเงินต่างประเทศในการค้าขาย
โดยปกติเรามีตลาดหุ้นใช่ไหมหลักการง่ายๆอยู่หลักการเดียวคือซื้อถูกขายแพงค่ะ
อันนี้เป็นการซื้อสกุลเงินซื้อเงิน ขายแพง
ซื้อมาถูกขายไม่แพงก็ได้กำไรนะฮะ
และก็ขายแพงกลับมาซื้อถูกกำไรไหมกำไรเหมือนกันนะครับ
คือพูดง่ายว่าได้สองทาง
ถามว่าฟอเล็กเป็นตลาดค้าสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยเป็นตลาดแบบไหน
เอาล่ะครับผมอธิบายให้ฟังคร่าว ค่ะ
อันนี้คงเข้าใจว่ามันเป็นเงินไทยไทยบาท
คือเงินไทยเนี่ยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง บาท ถูกไหมตอนนี้ชักตกลงมาคือแข็ง สามสิบเอ็ด บาท ค่ะ
แลกดอลลาร์ได้หนึ่งดอลลาร์ นะฮะ ดังนั้นกลับ คือหนึ่งดอลลาร์นะหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ
ก็จะได้เงิน ไทยเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่ห้า สามสิบสอง

คุณซื้อ หนึ่ง ยู เอส ในราคาไทย สามสิบเอ็ด บาท สองจุดสี่ห้า สตางค์
แต่ต่อมา ขอโทษครับ
ต่อมาปรากฏว่า หนึ่ง ยู เอส เนี่ยขึ้นไปเป็น สามสิบเอ็ด ต่อ ห้า สอง สี่ ดอลลาร์
คุณนิวได้เงินไหมก็ถ้าซื้อราคานี้ก็เข้าตำราที่ผมบอกแล้วซื้อถูก
แล้วไปขายแพงคุณนิวได้กำไรสิถูกไหมล่ะ

จะไปซื้อกับยูเอสซึ่งเป็นสกุลเงินหลัก
หรือจะไปซื้อกับเงินเย็นก็ได้เงินญี่ปุ่น
หรือจะไปซื้อกับเงินออสเตรเลียก็ได้หรือไปซื้อเงินยูโรก็ได้
ไปซื้อเงินอังกฤษเป็นเงินปอนด์ก็ได้ทั้งสิ้น
แต่จะไม่มีเงินสกุลที่เงินสกุลกีบลาวมีไหมไม่มี
ต้องเป็นสกุลหลักที่โลกนี้ใช้
เช่นเดียวกับตลาดทอง เช่นเดียวกับตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้า
เช่นเดียวกับตลาดเงินดิจิทัลหรือบิตคอยน์

อันนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณขายคุณก็ไปซื้อขายกันเอง
คุณนิวหรือท่านผู้ชมคงจะเห็นมีการสอนมีการอบรม
คนอยากรวยก็ไปเข้าการอบรมเสียเงินบ้าง สองพัน สามพัน บ้าง
เอ็มอาจจะคิดหมื่นห้าที่นั่นอาจจะคิด
เพื่อสอนให้คุณรวยโอ้โหนี่ถ้าคุณเชื่อผมนะตลาดโฟเล็ก
ดูนู่นดูนี่สอนคุณดู
ถ้าคุณรวยเนี่ยแล้วคุณจะมาใบ้หวยทำไม

ดังนั้นกลงวิธีการจะเป็นแชร์ลูกโซ่
ข้อแรกนะลงทุน หมายความแชร์ลูกโซ่
มาซื้อกับผมนะมาซื้อหุ้นกับผม
ผมกำลังทำการเทรดเรื่องฟอเล็กอยู่นะแน่นอน
ชวนเอาเงินมาลงด้วยกันเท่าไหร่

เดือนหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์คุณก็ตาโตเอาเงินแสนสองแสนเอาไป ซื้อแชร์เขา

ฝากผมผมเป็นคนไปเทรดผมทำไมต้องฝากผมเทรด
ก็ผมมีความรู้ผมเป็นกูรูอะเช่นเดียวกับนายเอ็ม ค่ะ
สามเข้ากองทุนอ่าของผมนี่เป็นกองทุนต่างประเทศนะ
ผมเป็นกองทุนซึ่งมีความรู้มีคนทำงานกับผมเป็นร้อยคนเพื่อวิเคราะห์หุ้น
นี่คือวิธีการกลงของฟอเล็กในปัจจุบันนะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้าใจนะฮะ
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจเสียก่อนว่ามันไม่มีกฎหมายรองรับในประเทศไทยนะฮะ
การค้าขายฟอเล็กต่างเนี่ยนะก็อาจจะมีปัญหา
ถูกเขาหลอกถูกเขาลวงถูกเขาเห็นว่าเป็นคนรู้เรื่องจริงไม่รู้เรื่อง
สารไม่ให้ประกันตัวเข้าไปนอนในเรือนจำ
นายเอ็มเข้าคุกต้องปรับตัวประมาณหนึ่งถึงสี่อาทิตย์ร้องห้องร้องไห้โอ้
ศอกเสิร์กผู้หญิงก็ยังสอกได้เลยพอเข้าคุกทำไมร้องไห้ล่ะ
ไปอยู่แดนหนึ่งคุณนิว ครับนะอยู่แดนเขาเรียก แดน แรกรับนะมีความเครียดนะ ฮะ ค่ะ เป็นแดนแร กรับ ค่ะ
คือในเอ็มเนี่ยก็พูดอย่างเดียวว่ามันเพราะว่าผมเป็นคนปกติ
ผมไม่เคยทำร้ายแฟนผมเลยผมรักแฟนผมนะแล้วประกัน
จริงเรื่องยา โทษยา โทษยาแล้วครับถ้าโทษยา
เพราะว่าโทษยาอย่างนี้ขึ้นศาลจะจะได้ไหมบอกสารครับผมเสพยาไปผมเลยทำ
ไม่มีใครบังคับให้เสพนายเอ็มเนี่ยเสพเองดังนั้น
ความรู้รับผิดชอบชั่วดีเนี่ยในเอ็มอายุพอสมควรแล้วนะฮะ
ดังนั้นที่เรือนจำเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่มีการทำร้ายแน่นอน
นี่มันเรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่ถ้าเรือนจำสมุทรปราการไม่แน่นะ
เพราะตายมาแล้ว ค่ะก็ต้องให้เวลาปรับตัวด้วยส่วนเรื่องของคดีก็ต้องดำเนินการต่อไป
ส่วนเรื่องของการจะลงทุนแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องศึกษาตรวจสอบข้อมูลให้ดี
ผมบอกเลยว่าอย่าไปลงนะซื้อหุ้นเอาเมืองไทยเอาละกัน
นั่นคือเสี่ยงมาก ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมตีแสกหน้ากันต่อวันพรุ่งนี้วันนี้ลากันก่อนสวัสดีค่ะ เสี่ยงครับ